ที่จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมครับรถเครนรถเครนกำลังยก
ของขึ้นไปก่อสร้างเป็นก่อสร้างอาคารของห้างสรรพสินค้า
ดังคุณผู้ชมครับปรากฏว่าแขนเครนมันตกลงไปใส่รถเทลเลอร์
ข้างล่างโอ้โหมีคนอยู่ด้วย บ้าจริงเห็นไหมพี่พี่พี่เดินหน้าไปไม่นี่เลย ถ้าจะเดินหน้าไปไอ้ยาบ้าเลย ยกอะไรไม่ อะไรไม่จังน้ำหนักเลยอะ เอ้ยดอกเห็นทอฮักเลยปลายยืดเกินไหมอะ อ่าคนไปเคยไปพื้นมั้งไงโตโตลงมานึงกันนึงไงเจงก่อนนะเพื่อกันช่วยเจง
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้ ค่ะ
พี่คนนี้ก็ยกของอะ ตรวจสอบน้ำหนักก่อนไหมอะ
ยืดแขนเคลนยาวไปไหมอะเนี่ยเนี่ย
พี่เขาตั้งข้อสังเกตพี่คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
นะครับนี่คือลานกว้างหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังครับอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ที่ริมถนนเจ้าฟ้าตะวันออกตะบนฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
เครนสีฟ้านะครับทะเบียนจังหวัดสมุทรปราการ
ข้างรถมีข้อความบอกว่าเจษดาเครน
อยู่ในสภาพพลิกตะแคงข้างห่างไปเล็กน้อยไปเจอรถเทลเลอร์
ถูกแขนเครนหล่นทับอยู่นะครับ
บริเวณหัวลากเนี่ยพังเสียหายมีผู้หญิงครับ
ทำไมผู้หญิงอยู่บนรถอะผู้หญิงคิดว่า
น่าจะเป็นภรรยาของคนขับรถเครนฮะ
นั่งอยู่ในรถเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเคราะห์ดีจริง
ตำรวจสพฉลองเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นทราบว่านายวิชัยพรมเสืออายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนขับรถเครนคันนี้นะครับกำลังยกของยกวัสดุขึ้นไปก่อสร้างอาคาร
แต่รถมันเกิดเสียหลักทำให้แขนเครนเนี่ยหล่นไปทับรถเทลเลอร์
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้อยู่ระหว่างการเร่งเก็บงานก่อสร้าง
เพราะว่ามีกำหนดเปิดแล้วเนี่ยกำหนดเปิดเมื่อไหร่
กำหนดเปิดเมื่อไหร่ยี่สิบกันยายนนี้ นี่นี่ นี่นี่ อีกหกวันห้าวันเนี่ย อุ้ยจะเปิดแล้วนี่
นี่แหละครับมาเกิดเหตุนี้ซะก่อน ดีดีนะ ครับ
ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บมากหรือว่า เสียชีวิตครับ ค่ะ